นี้บ้างเจ็ดสีคอนเสิร์ตยกมือขึ้น ต้องได้ดูต้องทัน
ถูกต้องฉันรู้ว่าเธอทันแน่นอนนะคะเพราะว่าบันเทิงไทยรัฐค่ะ
จะพาคุณผู้ชมนะคะไปปลุกตำนานลานเพลินเจ็ดสีคอนเสิร์ต
อยู่มานานกว่า สามสิบหก ปีคุณผู้ชม ล่าสุดกลับมาเปิดเปิด
วิกนะคะบิ๊กคอนเสิร์ตค่ะเสิร์ฟความสุขให้แฟนอีกครั้งแล้วนะ
ซึ่งส่วนหนึ่งค่ะก็เป็นไฮไลท์ของเวทีเจ็ดสีคอนเสิร์ต
นั่นก็คือพิธีกรคู่ขวัญไงคุณผู้ชมค่ะ
สามสิบหก ปีที่ผ่านมานะก็มีนักแสดงชื่อดัง

ไม่ว่าจะเป็นพี่เบิร์ดทงชัยอย่างนี้
คู่กับพี่ตั๊กมายุลาโอ้โหตอนนั้นนะคุณผู้ชม

สุดยอดแห่งความวินเทจน่ารักมากเลย
ก่อนเปลี่ยนมาเป็นยุคพี่แซมยุรนันอย่างนี้
คู่กับพี่ตั๊กแบบนี้คุณผู้ชม

ก็มีทั้งพี่กิ๊กสุวัชนีนะคะ

ก่อนเปลี่ยนมาเป็นยุคพี่แซนพนมกร

แล้วก็มาลงตัวที่พี่น้ำระพีพัฒน์ค่ะ

ใช่ค่ะ โดยล่าสุดค่ะก่อนที่เวทีเจ็ดสีคอนเสิร์ตจะปิดตัวนะคะ ค่ะ
เมื่อสามปีก่อนเนี่ยก็เป็นพี่หนุ่มแอมพีรวัตรนี่แหละ
แล้วก็คุณทัพทิมเออนะคะคุณผู้ชม
ก็คว้านางงามขวัญใจแฟนคลับไฟล์สุภาพรไง
แดดดี้ ฝ้าย นี่คนนี้คนนี้คนนี้ กับแดดดี้ฝ้ายใช่ แดดดี้ฝ้ายมาประกบคู่กับหนุ่มแอมเป็นครั้งแรกคุณผู้ชมงานนี้ตื่นเต้นทั้งคู่เลยนะคะขอฟ้า
ให้ทุกอย่างเนี่ยราบรื่นด้วยเถอะเพียง แดดดี้ป้ายนี่มีแต่คนรอชมนะคุณ ยัง ไง โอ้หนู นี่ฝาก ผีฝากไข้กับพี่แอมเลยนะคะวันนี้ เอานี่คุณฝากผีฝากไข้กับผมผมนี่ฝากชีวิตไปกับคุณเลยเนี่ยแล้วก็ก่อน

ก็เลยขอฟ้าฟ้าฝนเนี่ยอย่าตกเลยก็แล้วกัน